เอาไปดูข่าวที่ผมโปรยเอาไว้สาวเมืองตรังนะครับ
เขาบอกเล่นคุณสัยนะฮะตอนดึกแอบไปโยนของเหล่านี้
กระดูกผีนะฮะตะปูตอกฝาโลงศพอย่างนี้

โยนใส่สามสิบหลังคาเรือนได้นะครับคุณผู้ชมฮะ
เอาไปดูถุงพลาสติกสีขาวนี้นะครับอยู่ในตะกร้านะฮะ
เป็นห่อปริศนาที่ชาวบ้านเขาเก็บลงจากหลังคาแล้วก็แกะดูนะฮะข้างในถุง
อย่างที่ผมนำเรียนไปมีครบเลย
กระดูกอัฐิผ้าอนามัยเปื้อนเลือดมีตะปูตอกฝาลงศพด้วย
ของทั้งหมดเนี่ยเจอในชุมชนหลังสโมสรเก่านะครับ
เทศบาลเมืองกันตังอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ
ชาวบ้านเขาจับกลุ่มคุยกันนะครับถึงความหวาดภาวะนี้นะครับ

พอขึ้นไปเก็บมาดูนะครับก็ดูแล้วล่ะ
มันเป็นของที่ทำมนต์ดำทำคุณสัยนะฮะ
มีถุงใส่ผ้าอนามัยเปื้อนเลือดถุงใส่กระดูกผี
แล้วก็ตะปูตอกฝาโลงเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีอยู่บ้านหลังเดียวนะ
มีหลายหลังเลยที่ถูกถุงพวกนี้โยนขึ้นไป
บางบ้านมีอยู่ห้าถุงนะฮะหลังคาเดียว
คือมีชาวบ้านท่านหนึ่งสังเกตขึ้นไปมองบนหลังคา
ทำไมบ้านนั้นถึงมีถุงขาวอยู่บนหลังคา
ทีนี้มองไปบ้านอื่นบ้านอื่นก็มีสำรวจไปสำรวจมามีหลายสิบหลัง
ก็เลยต้องไปเก็บลงมาพอเปิดออกมาตกใจอย่างที่คุณเบิร์ตบอกเลย
มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะสกปรกไปหมดนะฮะ
ขาวยายขาวจันเมืองอายุตั้งเก้าสิบสองปีแล้วเป็นผู้เท่าผู้แก่ในชุมชน

สิบสอง แล้วนะแกก็ไม่เคยเห็นเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
ซึ่งขณะนี้ชาวบ้านรู้แล้วว่าเป็นฝีมือใคร
ก็เป็นแม่ลูกคู่หนึ่งที่อยู่ในชุมชนนี่แหละ

นะฮะยายเนี่ยเข้าไปถามกับเจ้าตัวด้วยนะ
เขาบอกว่าลูกสาวเขาอายุห้าสิบแล้วประจำเดือนมันมาไม่หยุดเลย
ก็เลยทำแบบนี้เขาบอกว่าเป็นวิธีการรักษาโรคของลูกสาว
อ้าวชาวบ้านเขาเดือดร้อนสิครับนะฮะ
เขาบอกว่าให้ชาวบ้านรับสิ่งที่ไม่ดีแทนบ้างนะฮะ

ยายก็เตือนแล้วบอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีหรอกลูกนะครับ
เรื่องต้นชาวบ้านรวบรวมรายชื่อกันนะครับ
ไปแจ้งความที่สพกันตังให้ดำเนินคดีกับเจ้าของถุงพวกนี้นะครับ
เพราะว่านอกจากจะเรื่องอาถรรพ์แล้วเนี่ย
เขากลัวว่าเดี๋ยวมันนำเอาสิ่งไม่ดีมาให้คนในชุมชนครับ

คนเจ็บอุบัติเหตุอะไรเนี่ยนะฮะ